การันตีได้ว่าน้องๆต่อยอดไปได้ดีมากค่ะ
แสดงว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยไหมคะ?

ตอนนี้น้องๆเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาได้ไปได้

นี่คือรายการเคลียร์ริมเส้นกับเจวรปัตรอรุณภักดี
ที่จะมาเผยเรื่องราวหลากหลายแง่มุม
ของบุคคลในวงการกีฬาที่คุณอยากรู้
ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่ม

ทีมวอเล็กบอลหญิงของไทยยัง
สร้างผลงานยอดเยี่ยมได้อย่างต่อเนื่อง
และถ้าดูจากเรตติ้งการถ่ายทอดสด
ก็ต้องยอมรับเลยว่านี่คือทีมกีฬาอันดับหนึ่ง
ครองใจมหาชนคนไทยอยู่ในเวลานี้
ครั้งนี้รายการของเราจึงได้เชิญ
ตบลูกยางสาวไทยหนึ่งในเจ็ดเซียน
ที่เพิ่งประกาศอำลาทีมชาติอย่าง
น้องออน ออนอุมาสิทธิรักษ์ ยอดนักตบหัวเสาที่ฝากผลงานให้กับทีมชาติเอาไว้อย่างมากมาย
ซึ่งเธอจะมาแชร์มุมมอง รวมทั้ง บอกเล่า ประสบการณ์ ในฐานะรุ่นพี่ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เพราะตอนแรกพวกหนูก็ คงคิดว่ารอดูผลการตรวจแล้วคืออันนี้ คือแบบ
รวมทั้งมาเผยเรื่องราวว่าทำไมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ให้กับทีมไหน
ก็ยังคงเอกลักษณ์ที่ช่วยสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟนกีฬาชาวไทยทั่วทั้งประเทศต่อเนื่องกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ไปคุยกับเธอกันเลยดีกว่าครับออนอุมาสิทธิรักษ์
ก็มีแต่ว่าเหมือนข้อเท้าพลิกแต่ว่ามันแบบเหมือนกับพลิกไม่แรงมาก
แต่รอบนี้มันเหมือนพลิกแรงจนเอ็นมันขาด
แล้วมันเป็นเอ็นที่ต้องใช้ประคองข้อเท้า
ก็บอกคุณหมอเลยนะบอกว่าคุณหมอหนูไม่ผ่าตัดได้ไหม
แล้วหนูไม่เล่นไม่เล่นกีฬาก็คือไม่กระโดดไม่เล่นวอลเลย์เลิกเล่นวอลเลย์อะ
คือหยุดเล่นแต่ไม่ผ่าตัดได้ไหม
คุณหมอบอกว่าไม่ได้ไม่แนะนำ
ถ้าสิ่งที่แนะนำคืออยากให้ผ่าตัด
เพราะว่ามันเป็นเส้นเอ็นที่ใช้พยุงข้อเท้า
ในการเดินในการใช้ชีวิตต่อไปข้างหน้า

กลับมาได้เร็วเหลือแค่เหมือนกับข้อเท้ามันติดนิดๆหน่อยๆ
เหมือนแบบเป็นผังผืด
แต่ว่าอาการโดยรวมคุณหมอว่ากลับมาได้เร็วนะ
เดินได้กระโดดได้วิ่งได้อะไรเงี้ย

อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ใช่ มีวิ่งมีเล่นเวทมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แต่ว่าไปตีแบตอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาไปอะค่ะ

ทำไมถึงมั่นใจว่ามันจะสามารถไปต่อได้
ตัดสินใจแบบหยุดพร้อมกันอะไรอย่างนี้
ตัวเราไม่ได้กลัวแค่แบบว่า

ฟีเวอร์ของวอเล็กบอลมันจะลดลง
เพราะว่าก็ถ้าเอาจริงเราก็ต้อง

เราพยายามที่จะทำกระแสขึ้นมาได้
เพราะก่อนหน้านี้เหมือนกับกีฬามันก็

พยายามที่มีแฟนคลับขึ้นมา
แล้วพอณวันหนึ่งเราก็คิดกันว่า
ถ้าเราเลิกเล่นพร้อมกัน แล้ววอลเลย์บอลจะไปยังไง เมื่อก่อนอะพวกหนูคิดว่าความต่าง พวกหนูอยู่ตรงนี้น้องยังแบบยังขึ้นไม่ถึง เพราะว่าไม่ใช่เพราะฝีมือนะคะเพราะว่าเหมือนโอกาส
โอกาสณตอนนั้นคือพวกพี่ยังเล่นได้

ถ้าน้องๆไม่มีโอกาสไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ย

แต่น้องๆทำให้พวกหนูเซอร์ไพรส์นะคะ

น้องๆต่อยอดไปได้ดีมากค่ะ

ก็บอกว่าเฮ้ยสนามสามน้องๆที่ฟิลิปปินส์ระวังตัวนะอะไรเงี้ย

มือนกับว่า เป็นผู้ผู้มาก่อนการแล้วเฮ้ยรู้มาก่อนหรือเปล่า ว่า

ณตอนนั้นคือไม่แค่พูดเล่นเฉยๆว่าเหมือนกับสร้างกระแส ใช่

ณวันนั้นยังไม่ได้รู้ข่าวนะ

หนูก็เลยโหมากันแบบชุดใหญ่เลยมาเป็นตุเป็นตะ มาแบบโอ้มาให้มาให้
แต่มาแต่ละคนมาโอ้โหเลิกเล่นได้แล้วรอดูน้องเหอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ อยากจะบอกว่าก็รู้รอดูน้องนั่นแหละแต่ว่าคือแบบอืม

ก็น่าจะรู้แล้วว่า ยี่สิบห้า คนที่เขาส่งรายชื่อ
ไม่มีชื่อรุ่นพี่เลยแล้วพวกหนูจะไปเล่นได้ยังไง
อยู่มาต่อเนื่องเล่นกันเกาะกลุ่มกันมาเนี่ยนะครับ
คือแต่ก่อนมันก็อยู่เต็มที่เลยก็คือเว็บบอร์ดเนี่ย

ที่รู้สึกแย่มากที่สุดคือปี
อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะคะ สองพันสิบเจ็ด หรือว่า สิบแปด นี่แหละถ้าหนูจำไม่ผิด
เพราะ สองพันสิบเจ็ด หนูจะถ้าคนที่ติดตามจริงๆจะรู้ว่าหนูจะไม่ได้เล่นทีมชาติปีหนึ่ง
เขาเปลี่ยนตัวหนูลงไปแล้วหนูเสิร์ฟเสีย
หรือหนูทำอะไรแต้มเสียนี่แหละสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหหลังจากนั้นโดนแบบโดนโดนกระแสกระหน่ำเยอะมากค่ะ

เฮ้ย มันเป็นแค่เราทำตรงนี้เสีย
แต่หนูถามว่าคนเราอะเราเป็นนักกีฬา

ก็รู้สึกนอยไปนิดนึงแต่ว่าเอากลับมาคิดแล้ว
เฮ้ย เราทำเพื่อชาตินะ

หนูก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้อะไร
แต่ว่าคือเอากลับมาเป็นแรงผลักดันตัวเองมากกว่าว่า
อะโอเคในเมื่อคุณคิดว่ามันพลาดไม่ได้

ว่าต่อไปเวลาเขาให้โอกาสเราลง

บางทีหนูไม่เห็นเลยจากช่องทางตรงเนี้ย
เหมือนหนูหนูไม่เล่นทวิตเตอร์หนูก็จะไม่เห็น

อ่านปุ๊บอะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออปล่อยผ่านเถอะ
รุ่นที่ขึ้นมาเนี่ยจริงก็

ชอบคนไหนเป็นพิเศษหรือว่ามันต่างจากยุคเรา
ถามหนูหนูไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษ
แต่สำหรับหนูคือหนูคิดว่าน้องทุกคน

คือหนูมองว่าน้องๆตอนเนี้ย

ว่าด้วยไปเล่นอาชีพกันมาด้วยหรือเปล่า
เพราะตอนออนไปเล่นอาชีพกลับมา

ได้เรียนรู้ได้พัฒนาการแบบเยอะมาก
แล้วน้องๆชุดนี้ได้ออกไปเล่นต่างประเทศกันเยอะ

ตีแรงอาจจะติดบล็อกแบบตึ้มๆเลยนะคะ

ที่เขาบอกว่าเป็นเจนใหม่ก็น่าจะ

ด้วยการแข่งคือวอลเลย์บอลจะแข่งติดต่อกัน สี่ วันอย่าง
วันนี้พรุ่งนี้วันอะไรเงี้ยมันคือแบบ

มันหนักขึ้นเรื่อยนะเพราะโปรแกรมมันจะเป็นอย่างนั้น
ตอนที่ชุดออนเล่นอะก็คือโค้ชจะพูดเลย
คือเราจะต้องทำร่างกายให้พร้อม

คุณแบบว่าเล่นหนักมาแล้วคุณ

การพักผ่อนการกินการดูแลตัวเอง

เราจะค่อนข้างที่จะเจอหนักขึ้น เรื่อย ใช่ หลังจาก

ถ้าไม่มีตัวสำรองที่จะปรับเปลี่ยน
ก็ต้องใช้ตัวหลักใช้ตัวหลักใช้ตัวหลักทุกสนาม

แต่ว่าตอนนี้ยุโรปก็มาดีนะคะ

โอ้โหยิงบอลเร็วเร็วขึ้นมากค่ะ

หนูคิดว่าตอนนี้ระบบทีมที่หนูเห็นนะคะ

คือรับบอลไม่ค่อยล้มไม่ค่อยอะไรเงี้ย

ระบบดีขึ้นการเคลื่อนแบบ

หนูออนเป็นคนไม่ไม่ได้รับบอลแรกเลย
เพิ่งมารับวันแรกช่วงที่กลับมาจาก

แต่พอมารับเองตีเองเลย

โอกาสที่เราจะต้องโดนตีอะมันเยอะนะ

แสดงว่ามันจะดีขึ้นไปเรื่อยไหมคะ?

แต่คนไทยเรามันมีตัวเลือกในการ

คุณต้องเสียสละอย่างมาก

เกือบยี่สิบปีที่อยู่อะ

ได้กลับไปไม่เกินวันสองวัน

แต่มันจะผ่าน มาเหลือรอด สักกี่ คนจะขึ้นมาทันไหม
ใช่ แล้วจะผ่านขึ้นมาทันกันไหม

จะมาแทนชุดหกเซียนเจ็ดเซียนนี้ได้ไหม

หนูว่าเดี๋ยวจะรู้มากขึ้นเพราะว่า

ก็สำหรับออนอนคิดว่า
เราเราทำทุกครั้งเวลาเราลงแข่งอะ

ออนจะทำตรงนั้นให้มันเต็มที่ที่สุด
แต่ว่าเต็มที่ของเราคือเราเราจะไม่เครียด
หนูคิดว่าอยู่ที่มันเป็นกีฬาประเภททีม
แล้วทีมของเราไม่เคยต่อว่ากัน

ทำไมถึงทำเสียลูกนี้ลูกนี้สำคัญ

คือหนูอะคิดว่าเสน่ห์ของเราอยู่ตรงนี้มากกว่าว่า

แพ้เพราะคนนี้ชนะเพราะคนนี้อะไรอย่างนี้

เห็นพวกเรายิ้มพวกเราหัวเราะ

ไม่ใช่ว่าเรายิ้มเราหัวเราะแล้วเราแบบว่า

มีคนบอกว่าทำไมลูกเนี้ยเสียทำไมยังยิ้มได้นู่นนี่นั่น

หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร

เรารู้แค่ว่าเราทำมันเต็มที่แล้ว

จริงแล้วเรามีคนรูปร่างดีเยอะมาก

ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พูดได้เต็มปากว่าวอลเลย์บอล
เกือบให้ทุกอย่างสำหรับออนเลยนะ
ให้บ้านให้รถให้เงินให้ที่ทำงานดีๆ
ก็อยากฝากถึงน้องๆที่เล่นอยู่

เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อใคร

จากที่เริ่มเล่นวอเล็กบอลอะ
เอาตรงๆคืออยากเที่ยว

ต้องมากรีดยางต้องมานู่นนี่ตอนเช้าอะไรเงี้ย
อยากออกไปเที่ยวแค่ต่างอำเภอก็ยังดี

แต่พอเริ่มมาเล่นปุ๊บ
เฮ้ย ได้ช่วยได้เรียนฟรีเว้ย

ได้เรียนฟรีมีที่อยู่ไม่ต้องเสีย

ก็เนี่ยหนูถึงบอกว่ามันเป็นก้าวแรก

เพราะว่าวอลเลย์บอลให้หลายๆอย่าง
ถ้าเกิดคนที่รักแล้วก็ชอบกีฬาจริงๆ

แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณชอบวอลเลย์บอลจริงๆอะ

แล้วก็ลองอดทนแล้วก็สู้กับมัน
ออนว่าวอลเลย์บอลให้อะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับเราค่ะ